วันนี้เดี๋ยวเราไปตามต่อค่ะ เรื่องของการไล่ล่าจับตัวเสียแป้งนาโนดที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีบนเทือกเขาบรรทัดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
การไล่ล่าด้วยคำสั่งจับตายเสียแป้งครั้งนี้เข้าสู่วันที่สิบเอ็ดแล้ว
และตอนนี้ตำรวจก็ยังสนที่กำลังในการไล่ล่าตามจุดต้องสงสัยต่างๆตั้งแต่ที่มีการยิงปะทะกัน
หรือว่าแม้แต่จุดที่มีโดรนจับความร้อนเพื่อที่จะตามตัวเสียแป้ง
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวและล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
เจอจุดต้องสงสัยจุดใหม่เป็นร่องรอยที่คาดว่าน่าจะเป็นเบาะแสใหม่ของเสี่ยแป้ง
นี่คือนาทีปฏิบัติการนะคะตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ตำรวจนับร้อยนายค่ะ
ยังคงกระจายกำลังต้าลาดตะเวนนะคะบริเวณแนวเทือกเขาบรรทัด
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อกับจังหวัดตรังแล้วก็สตูนะคะ
นั่นคือฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมตำรวจค่ะได้มีการพบร่องรอยเป็นหลักฐานใหม่เป็นเบาะแสที่อยู่บริเวณเหนือน้ำตกหม่อมจุ้ย
ซึ่งเป็นเหมือนร่องรอยการหยุดพักและกินอาหาร
เป็นเบาะแสใหม่ค่ะที่กำลังเร่งตรวจสอบว่าร่องรอยนี้เกี่ยวกับเสียแป้งไหม
เป็นจุดที่เสียแป้งมาพักแล้วก็กินอาหารก่อนจะมีการหลบหนีเจ้าหน้าที่ต่อหรือไม่
ขณะที่พื้นที่เชิงเขาทุกจุดนะคะตอนนี้ที่อาจจะเป็นเส้นทางในการหลบหนี
ตำรวจก็มีการนำกำลังตั้งจุดสกัดทุกพื้นที่ค่ะ
พร้อมกับมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมวางแผนจัดเสบียงสำรองให้เพียงพอต่อการดำรงชีพไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ในการเดินเท้าเพื่อที่จะไล่ล่าตัวเสียแป้ง
พร้อมกับมีการเฝ้าประจำจุดนะคะเพื่อสกัดเสียแป้ง เช่นเดียวกันค่ะกับชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ชุดปฏิบัติการทางอากาศก็มีการใช้ฮอในการบิน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้สนับสนุนการทำงาน ได้มีการสับเปลี่ยนกำลังนะคะ เพื่อที่จะไล่กดดันเสียแป้งจากภูมิประเทศด้านอื่นๆด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมคะวันนี้นอกจากจะมีเบาะแสใหม่ในเรื่องของจุดพักอาหารกินข้าว เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพค่ะ
เป็นภาพใหม่ที่เสียแป้งนั่งฉลองกันกับลูกน้องอีกสิบห้าคนภาพนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นภาพที่ถ่ายในพื้นที่ตราด
อืม แล้วก็ถ่ายกับกลุ่มที่เป็นลูกน้องเครือข่ายยาเสพติด แต่ทีเนี้ยมันก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอาจจะเป็นภาพที่ก่อนเสียแป้งหลบหนีไหม
เป็นภาพตอนสมัยที่หนีออกจากโรงพยาบาลโคราชนครราชสีมานครศรีธรรมราช คือสะเดาะกุญแจแล้วก็หลบหนีมา แล้วก็มาที่บ้านตระหรือไม่ คือเป็นภาพตั้งแต่หลบหนีจากโรงพยาบาลในเมืองคอนน่ะนะคะ ครับ
เพราะว่าชุดเนี่ยเป็นชุดเดียวกันกับที่วงจรปิดหน้าลิฟต์ของโรงพยาบาลจับภาพเอาไว้ได้ ซึ่งเหมือนกับเป็นภาพที่มีการหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัดคือจุดบ้านตระนั่นแหละ เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเป็นภาพเก่าเท่าที่ตรวจสอบดูจากชุดจากองค์ประกอบต่างๆแล้วก็มีสื่อรายงานด้วยค่ะว่า
บอกว่าการหลบหนีครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการเปรียบเทียบหลายอย่าง
เพื่อที่จะให้เหมือนกับเป็นการชี้ชัดว่าเป็นภาพที่
ไม่ใช่ภาพถ่ายล่าสุดในขณะที่หลบหนี
แต่ว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมานะคะ
เบื้องต้นทีมข่าวค่ะที่มีการตรวจสอบภาพเก่าอีกนะคะ
มีภาพขึ้นมาอีกเป็นภาพเก่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือภาพเนี้ย
เหมือนกับทีมข่าวเอาไปตรวจสอบดูปรากฏว่าโอ้ยเจอว่ามันเป็นภาพเก่า
คือเป็นภาพเก่าเมื่อปีหกสองถ่ายในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
หลังไปร่วมงานแต่งที่จังหวัดสงขลา
ส่วนคนที่อยู่ในภาพด้านขวามือของเสียแป้ง
คือนายสุเชษหรือว่าอ้วนเสียงตึ้ง
เป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ในสงขลานะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนเสียโป้อานนท์จำได้ใช่ไหม
เสียโป้อานนท์เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันกับนายสุเชษด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
คาดว่าฝั่งเพื่อนบ้านเองเนี่ยประเทศพม่าเมียนมานะคะ
ก็คงจะเป็นมีการติดตามตัวเพื่อที่จะส่งกลับไทยต่อไป
ส่วนคนที่อยู่ซ้ายมือของเสียแป้งในภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือขวามือเนี่ยเป็นนายสุเชษหรือว่าอ้วนเสียงตึง
อ้วนเสียงตึ้งนะคะส่วนซ้ายมือเนี่ย
เป็นคนที่ใส่เสื้อลายสก๊อตคือนายเขมทัศน์หรือว่าเสียบุ๊ก
ซึ่งก็เป็นน้องชายเสียโป้อานนท์อีกโอ้โหขวามือเพื่อนเสียโป้อานนท์
ซ้ายมือเนี่ยเป็นน้องชายของเสียโป้อานนท์
หลังจากนี้ปฏิบัติการเจ้าหน้าที่คงตามตัวต่อนะคะ
เพื่อที่จะล่าตัวต่อเสียแป้งต่อไปค่ะ